อาจจะมีคนมาแสดงตัวแต่ไม่ได้อยู่รอใช้สิทธิ์ใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้ครับเรื่องบัตรเขย่งเนี่ยจริงเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่เกิดเกิดขึ้น
ว่าบางทีตัวเลขผู้มาใช้สิทธิ์กับบัตรที่ใช้อาจจะไม่ตรง
อาจจะไม่ตรงกันจริงหลักการมันต้องตรงกัน
แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่หน่วย
ซึ่งอาจจะเป็นอย่างนี้อย่างที่เมื่อกี้ที่คุณคุณจอมขวัญพูดก็เป็นไปได้นะครับ
ซึ่งตัวนี้เราก็ต้องตรวจสอบเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าตัวเลขที่มาจากการรวมของทุกจังหวัดมันเป็นอย่างนี้
เราก็ลงตัวเลขไปตามความเป็นจริงว่ามันต่างกันอยู่เก้าใบ
แสดงตนแล้วเกิดไม่ได้รับบัตรนะครับ
กรรมการประจำหน่วยอาจจะเผลอไม่ได้แจกบัตรให้ไป
ทำให้ผู้มาใช้สิทธิ์มากกว่าบัตรที่ใช้ความผิดพลาดตัวนี้เกิดขึ้นได้

ก็เป็นภาษาที่นักเลือกตั้งจะรู้กันดีว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นได้
ถ้าที่ฉันยืนเอาตามที่ประธานกกตแถลงคืนวันที่สิบสี่เนี่ยนะคะ
แล้วก็วันนี้ตัวเลขที่ใช้คือเก้าสิบขออภัยค่ะ เจ็ดสิบสี่จุดหกเก้า ถูกต้องนะคะ

ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มันแค่
เราบันทึกรวมคะแนนแบบไม่เป็นทางการเฉพาะหน่วยเลือกตั้งปกติ
ไม่ได้หมายถึงไม่ได้หมายรวมถึงที่เลือกตั้งกลางนอกเขตซึ่งจะมีอยู่สองล้านกว่า
ไม่ได้หมายรวมถึงนอกราชอาณาจักรซึ่งจะมีอีกแสนกว่านะครับ

ดังนั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยเมื่อคะแนนตัวนี้เข้ามารายงาน

ทั้งเอานอกเขตเอานอกราชเข้ามาด้วย
แล้วก็เอาเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ หก เจ็ด
ดังนั้นตัวเลขตัวนี้มันจึงขยับขึ้นไปอีก
คะแนนที่เข้ามาล่าสุดมันมีของสองจังหวัดสุดท้าย
มีกรุงเทพมหานครด้วยเนื่องจากมันก็มีมีหลายหน่วยหลายเขตมากนะครับ
เพิ่งเข้ามาเมื่อวานเนี่ยนะครับสองจังหวัดสุดท้าย
ผมไม่แน่ใจว่ามาเมื่อไหร่เวลาไหน
แต่ว่ามีสองจังหวัดสุดท้ายที่เข้ามา
หนึ่งในนั้นเป็นกรุงเทพมหานคร

คุณผู้ชมคะยังต่อกันที่ ตัวเลขนะคะ
ใครไม่ชอบตัวเลขแต่เด็กก็ค่ะเหนื่อยหน่อยนะคะ

แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะประเด็นประเด็นความคืบหน้าของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
มันไม่ใช่มีแค่สามสี่จุดหลักแล้วนะคะ
เพราะว่าพอตัวคะแนนร้อยเปอร์เซ็นต์ออกมาการคำนวณ
คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าแต่ละสื่อคำนวณออกมาตัวเลขอาจจะมีแตกต่างกันนะคะ
เพราะว่าเรื่องของสูตรการคิดที่คะแนนร้อยเปอร์เซ็นต์จะนำไปคิดสอสอบัญชีรายชื่อเนี่ย

ถกเถียงไม่ใช่ถกเถียงแค่ประเด็นหลักเท่านั้นนะคะ
ประเด็นปลีกย่อยที่อยู่ในกฎหมายซึ่งเขียนมาว่าเวลาคิดคะแนนคิดอย่างไร
อันนี้ก็ยังถกเถียงกันอยู่ด้วยทำให้
เอางี้ใช้คำว่าไม่ใช่เรื่องน่าแปลก
ถ้าเห็นแต่ละสื่อได้ตัวเลขสอสอรวมของแต่ละพัก
หรือเมื่อแยกแล้วสอสอบัญชีรายชื่อของแต่ละพักไม่ตรงกัน
จุดนี้ยังถกเถียงกันอยู่ค่ะคุณผู้ชม
และผู้ที่ชี้ถ้าตามอำนาจที่ดิฉันเข้าใจก็ต้องเป็นกรกต.
เพราะจะเป็นคนที่บอกได้ว่าเขตใครชนะเท่าไหร่
แล้วเมื่อนำคะแนนทั้งหมดไปคิดบัญชีรายชื่อใครได้เท่าไหร่
แล้วรวมใครได้เท่าไหร่และรับรองเป็นใครเท่าไหร่นะคะ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงดิฉันอธิบายไม่ได้เลยค่ะ
เพราะว่ามีความเข้าใจตื้นเขินมากคนที่ลึกซึ้งกว่าคือ
รักษาการผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้านะคะ
ดรสติธรธนานิธิโชธสวัสดีค่ะอาจารย์

ให้ดิฉันได้ตั้งหลักอยู่หลายวันก่อนจะได้พบอาจารย์อีกครั้ง

คือจริงแล้วมันมีความไม่ตรงกันของตัวเลขที่แต่ละสื่อคำนวณตั้งแต่แรกแล้วนะ
แล้วก็มาไม่ตรงกันอีกเมื่อวานนี้แม้ว่าผลร้อยเปอร์เซ็นต์จะประกาศโดยกรกต.
ตอนแรกก็นึกว่าสูตรหลักคิดไม่ตรงกัน

แต่เปล่าเมื่อคิดสูตรหลักเลือกสูตรหลักตรงกันแล้ว ย่อยลงไปก็ยังถกเถียงกันอยู่

เถียงกับใครคะอาจารย์ หรือกฎหมายเถียงกันเอง
คือไม่ตอนเนี้ยมันคณิตศาสตร์มันปนกับกฎหมาย คือตอนนี้

ยังไม่เคยเจอแต่ว่าคือเราเราเข้าใจคณิตศาสตร์มากขึ้นแล้ว
หลังจากที่เราได้ตัวเลขมาต่างนานาเนี่ยเราลองมีการคิดคำนวณอะไรกัน
เพียงแต่ว่าพอเราไล่ไล่คิดคำนวณไปตามข้อกฎหมายนะฮะ
และการเขียนของเขาเนี่ยวงเล็บสี่เนี่ยแทนที่จะพูดถึงหนึ่ง สอง สามเท่านั้นถูกไหมครับ
เวลาเราไล่เลขใช่ไหมสี่เนี่ยเขาบอกว่าตามห้า
คือมีการพูดล่วงหน้าไปหาวงเล็บต่อไปอะแล้วค่อยคิด
เพราะฉะนั้นมันมันเลยเกิดการตีความที่อาจจะทำให้เข้าใจไม่ตรงกัน
คือถ้าสมมุตินะครับไอ้สูตรเนี่ยมันไม่มีไม่มีใครได้เกิน
ไอ้พึงพึงมีของแต่ละของพอหารตัวเลขออกมาแล้วเนี่ย
ไม่มีใครได้สอสอเกินสอสอพึงมีของตัวเอง
มันก็ไม่มีปัญหาเท่านี้ แต่บังเอิญว่ามี
คือพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทย ใช่
มีปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมีการ เทียบบัญญัติยางกลับ
ให้สสบัญชีรายชื่อเนี่ยมีจำนวนไม่เกินหนึ่งร้อยห้า
ทีนี้แหละมันก็เลยเป็นเรื่อง
ซึ่งจริงพออันนี้แล้วเนี่ยมันก็น่าจะเข้าสู่ที่เตรียมเอาไว้ได้

ข้างในมันมีจุดหนึ่งจุดสองให้เถียงกันอีก
ถูก ตอนนี้มีอย่างน้อยๆสองตารางที่เราอาจจะได้เห็น อ่า

แม้ว่าส่วนใหญ่จะเห็นตารางที่เราเห็นตัวเลขพรรคการเมืองเนี่ย
ไหลไปจนถึงลำดับที่ประมาณสัก ยี่สิบสี่
ที่จะแบบที่ในช่วงครึ่งตารางเราจะเห็นว่าได้หนึ่งที่นั่งหนึ่งที่นั่งหนึ่งที่นั่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งลงมา

มีอีกตารางหนึ่งจะจบแค่อันดับที่ สิบหก
คือณตอนนี้นะคะถ้าใช้ข้อถกเถียงนะคะ
จะมีทั้งตารางที่เห็นว่าพักการเมืองสิบหกพักได้ที่นั่ง
และจะมีตารางที่เห็นว่าพักการเมืองทั้งหมดยี่สิบเจ็ดพักที่ได้ที่นั่ง

ซึ่ง ที่เถียงกันเนี่ยมัน

เพราะว่ากรกตเป็นคนคิดคะแนนถูกไหมครับ

ท่านบอกว่าพอจะรับรองผลเนี่ยนะครับเอาคะแนนดิบที่นิ่งแล้ว
ใบเหลืองใบส้มเลือกตั้งใหม่กันจนเรียบร้อย
บวกกับ คะแนนเขตที่แต่ละพรรคชนะเนี่ยแล้วเอามาคิดทั้งหมดเนี่ย
ท่านถึงจะคิดออกมาแล้วแล้วจะโชว์ผลให้เราเห็น
พอถึงเวลานั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอ้าวที่เราคิดกับที่ท่านคิด
ไม่รู้ตรงกันหรือเปล่านึกออกไหมครับ
ถ้าเราเลือกคนละสูตรนะเลือกไม่ตรงกับเขา
นึกออกที่อาจารย์บอกแต่ที่นึกไม่ออกคือ
ไม่รู้ว่าถึงนะวันนั้นจะเกิดกระแสอะไรอีก
เพราะว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นที่อาจารย์บอกเนี่ย
มันถัดไปอีกเป็นเดือนนะคะ ก็คือต้นเดือนพฤษภาคม ใช่ครับอ่า
อันนั้นคือที่กรกตจะประกาศได้หลังจากที่ตัวเองเรียบร้อยแล้ว
แล้วประกาศเท่านี้คิดออกมาได้เท่านี้
ซึ่งข้อโต้แย้งเหล่านี้ในระหว่างนี้ก็โต้กันไป
แต่สุดท้ายกรกตจะเป็นคนชี้คือต้นเดือนพฤษภาคม
ซึ่งไม่ได้แปลว่าจบเพราะว่ามันมีพักที่ได้และเสียแน่

คือเอาแค่ตัวเลขที่สื่อคิดกันเองตอนนี้
คือพวกเราวิเคราะห์กันเองจากตัวคะแนนดิบเมื่อวานเนี่ย
ไอ้กรณีที่ถ้ามันเป็นไปตามตาราง
ที่มันยาวไปถึงพรรคลำดับที่ยี่สิบสี่นะครับ อ่า
หมายความว่าพรรคลำดับบนบนเขาเนี่ย
บัญชีรายชื่อเขาจะได้น้อยลงกว่าที่คิดคำนวณ
เช่นบางพักเนี่ยเขาพึงมีบัญชีรายชื่อสักห้าสิบแปด
เขาอาจจะเหลือสักห้าสิบเอ็ดหรือห้าสิบอย่างนี้
มันหายไปหลายมันหลายที่นั่ง เจ็ดแปด ที่นั่ง
เขาก็จะรู้สึกว่าอ้าวถ้าคำนวณแบบนี้เขาหาย

พักเขาได้อยู่ราวหกที่นั่ง
เพิ่มขึ้นมาจากตัวที่คำนวณอีกแบบนึง
แล้วจำนวนพักเนี่ยมันลดลงจากยี่สิบสี่ไปหาสิบหกพัก
แปลว่าถ้ามันเกิดกรณีแบบนี้ทุกคนเห็นตัวเลขตอนนี้
ทุกคนมองว่าถ้าคิดแบบนี้เขาได้คิดอีกแบบนึงเขาเสีย

ไม่ว่าใช้แบบใดก็แล้วแต่จะเหลือสิบหกพักหรือเหลือยี่สิบสี่พัก
ที่อาจารย์ขออภัยค่ะยี่สิบเจ็ดพักที่อาจารย์บอกเนี่ย
มันจะมีพักที่ได้และพักที่เสีย

ตารางที่คุณผู้ชมเห็นนะคะคือแบบหนึ่งในที่อาจารย์สติธรบอกนะคะ
คือมันจะมีที่พอคิดออกมา

แต่เราเถียงกันในรายละเอียดของสูตรที่เลือกใช้แล้ว
จะมีสอสอสิบหกพักหรือมีสอสอยี่สิบเจ็ดพักกันแน่นะคะ

คุณผู้ชมคะถ้าที่เราคุยกันมาทั้งหมดต้นรายการ
คุณผู้ชมไม่เข้าใจอันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ

ได้ เพราะเรื่องนี้ยังไม่สะเด็ดน้ำด้วยซ้ำ
คือเสร็จแล้วพอกรกตประกาศผลมาเนี่ย
แล้วมันไม่เข้าทางใครทางใดทางหนึ่ง
มันอาจจะนำไปสู่การต้องเอาไปให้สารรัฐธรรมนูญตีความครับ
เพราะมันมีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วนะ

เขาบอกว่าเอ๊ะคำนวณวิธีคำนวณของกรกตเนี่ยขัดรัฐมนูลหรือเปล่า
ฮะ ขัดรัฐมนูลเลยเหรอคะ?
ผมยกตัวอย่างคำนึงอยู่ในรัฐมนูลด้วย
คำหนึ่งที่เขากำลังตีความอยู่ตอนนี้คือว่า
การจัดสรรเนี่ยสสแบบบัญชีรายชื่อนะครับไปเนี่ย
เขาบอกว่าประโยคสุดท้ายของของของกฎหมายนะ
ซึ่งมีอยู่ทั้งรัฐมนูลและมีอยู่ในกฎหมายประกอบ
เขียนว่าแต่ต้องไม่มีผลให้พักการเมืองใด

เกินจำนวนที่จะพึงมีได้

เวลาเราคำนวณพรรคเล็กๆที่เขาได้ที่นั่งหนึ่งที่นั่งเนี่ย

หรือแม้แต่บางพักได้ ศูนย์จุดเก้าแปด อย่างเงี้ย
ถ้าถ้าตีความตามตัวหนังสือแบบนี้ ศูนย์จุดเก้าแปด ต่ำกว่าหนึ่งไหมครับ
ถ้าให้เขาหนึ่งแปลว่าให้เขาเกินไหมครับ

คือแค่ประโยคเดียวนะนี่แค่ประโยคเดียวนะ
ใช่แต่ที่อาจารย์ศรีธรบอกมาฉันเข้าใจแล้ว

แต่ว่าถ้าที่ฉันตีความกฎหมายนี้ว่ามันก็คือปัดไง
เพราะมันมีไงมันไม่ใช่ไม่มีเลยไงมันมีฐานไง ใช่ไง
ใช่ไหมคะ คำถามคืออ้าวแล้วประชาชนที่ลงให้ดิฉันล่ะ ใช่ครับ

ก็มันมีเศษตีความตกลงปัดได้หรือปัดไม่ได้
จะทิ้งเลยหรือไหนบอกตกน้ำไม่ให้ตกแล้วไง
คุณผู้ชมคะคนที่ชี้คือกรกตเดี๋ยวจะพยายามต่อสายท่าน

แต่ว่าก็แล้วแต่นะคะคุณผู้ชมคือเราไม่ได้นัดท่านไว้ล่วงหน้านะคะ
แต่ว่าก็มีหลายเรื่องที่คาราคาซังอยู่เมื่อคืนนี้ที่เราได้คุยกัน
ถ้ารองกฤษว่างน่าจะได้คุยกับรองกฤษนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้ารู้สึกว่าตัวเลขยังไม่นิ่งอันนี้จริงนะคะ
แล้วก็จะยังไม่นิ่งจนกว่าเผลอจนกว่าจะถึงสารรัฐมนูล
อันนี้ถ้าเราคิดในกรณีถ้ายุ่งยากสุดใช่ไหมอาจารย์
คือต้องรอให้กรกตประกาศก่อนครับถึงจะไปร้องได้
เพราะตอนนี้กรกตไม่ได้เป็นคนคำนวณครับ
ไปยื่นตีความศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเหตุยังไม่เกิด
เข้าใจเข้าใจแต่หมายถึงว่าคืออาจจะยาวได้ถึงแบบเบอร์นั้นอะ
คือเบอร์สุดคือไปจบกันที่สารธรรมนูล
สารจบอย่างไรแล้วค่อยมาคำนวณโดยกรกตอีกที

ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำใจอีกเดือนสองเดือนนะ

อาจารย์นอกเหนือจากเรื่องการคำนวณ
ซึ่งมันคืบหน้าจากเมื่อวานที่ประกาศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมา
อาจารย์คิดว่าอะไรที่มันอาจจะเป็นตัวสะดุดได้อีกคะ

จะรวมรัฐบาลกันได้หรือเปล่า
จริงมันตอนนี้คือถ้าเลขคะแนนดิบมันเป็นแบบนี้
มันก็คำนวณกันเห็นตัวเลขกันแบบนี้แหละครับ

ถ้าถ้าตัวเลขมันถือว่านิ่งเนี่ยนะครับ

ก็คือการไปพิจารณาข้อร้องเรียนต่าง

การให้ใบเหลืองบ้างใบส้มบ้างเนี่ย
และไอ้เลขที่เราคิดกันเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนหมด

ที่อาจารย์ก็มานั่งวิเคราะห์จนจบรายการเนี่ยนะคะ

คือไม่ว่าจะเป็นตัวเลขผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ซึ่งจริงมันไม่ได้แกว่งแค่สองครั้งนะคะ

ถ้าคุณผู้ชมไปดูแต่ละสื่อเขาก็จะลื้อกันมา

จำนวนผู้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง
ของการเลือกตั้งในแต่ละครั้งนั้น

การเลือกตั้งครั้งนั้นครั้งไหนครั้งนั้นจะออกมารอบเดียว
ไม่เกี่ยวกับว่าหน่วยงานไหนทำ ใช่ครับ

ถูกครับ เพราะมันเป็นการเตรียมข้อมูลล่วงหน้า

ยกเว้นว่าไอ้ระบบทะเบียนราชของเราเนี่ย

อาจจะมีผู้เสียชีวิตอะไรแบบนี้

ท่านอิทธิพรแถลงคืนวันที่ยี่สิบสี่

ซึ่งมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ

คือเวลามันต่างกันเยอะมันไม่น่าจะเข้ารักษณะ

ผมคิดอีกแบบนึงให้ช่วยเขาหน่อย
คือลืมลืมล็อกหรือเปล่าลืมล็อกวันหรือเปล่า
คือไอ้ระบบไปตั้งไปตั้งระบบ automatic
คือสมมุติว่ารอบนี้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมันนับถึงวันลงคะแนน
แต่ลืมไปหยุดหยุดเวลาให้ลงแค่วันที่ยี่สิบสี่
วันรายงานผลเนี่ยผ่านไปอีกสี่วันเนี่ย
ตัวเลขผู้มีสิทธิ์มันจะเพิ่มขึ้นทุกวัน
อันนี้พยายามอธิบาย พยายามมากสีข้างถลอกไปหมดแล้วเนี่ย

ส่วนส่วนเรื่องของตัวเลขนะคะถ้าเทียบกันเปอร์เซ็นต์
ที่มีคนทักท้วงว่าทำไมมันงอกมาตั้งสี่ล้านกว่า ใบ ครับ
อาจารย์เก่งเลขกว่าดิฉันเยอะแหละ คือคืนนั้นอ่ากับตัวเลขที่ออกมานะคะ ครับ
แม้กระทั่ง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่กกตใช้ในช่วงเช้าวันรุ่งขึ้นในเว็บเนี่ยนะคะ
เรียนตัด เก้าสิบสอง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ทิ้งนะหรือแม้และก็รวมถึงเมื่อวานนี้ที่มีการแถลง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้ตัวเลขที่มันต่างกันต่างเปอร์เซ็นต์ที่นับแล้วเปอร์เซ็นต์ผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ย

ก็คือผมผมก็ยังเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจนะ
เพราะว่าเพราะว่ามันมันสวนกับความรู้สึกไงพอได้ยินตัวเลขแบบ หกสิบห้า กว่ากว่า
อย่างนี้ รู้สึกแบบเฮ้ยใช่เหรอวันนั้นเราก็ตั้งคำถามนะ

เราก็รู้สึกว่ามันน้อยไปไหมอะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอะผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เพราะเราคาดหวัง แปดสิบ เก้าสิบ ไง เออหรืออย่างน้อยๆมันก็ไม่น่าจะต่างกับ ผู้มาใช้สิทธิ์ คาดกันว่าน่าจะถึง
ปีห้าสี่ซึ่งได้ประมาณเจ็ดสิบห้าความรู้สึกนะอันนี้คือ
วัดจากความรู้สึกตัวเองกับกับตัวเลขที่ได้ยิน ทีนี้อะถ้าถ้าถ้ามันขัดกับความรู้สึกเนี่ยคืนนั้นเนี่ยก็แอบคิด ค่ะ
คนที่ชงข้อมูลให้ท่านประธานไปนำเสนอผิดหรือเปล่า
คือลืมลืมไปว่าไอ้คะแนนที่มันยังไม่ถูกประกาศ
ยังไม่บอกว่ายังไม่นับนะคือจริงก็ใช้คำผิดอีก
คือคือเขาเก็บไว้ไม่ประกาศเนี่ยประมาณ
เปอร์เซ็นต์อะเพราะวันนั้นพูดถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์โดยประมาณใช่ไหมที่ท่านประธานพูดเนี่ย อ่า
มันยังไม่ไอการที่เขาพูดจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ย
แล้วก็คำนวณจากห้าสิบล้านห้าสิบเอ็ดล้านของผู้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดหรือเปล่า
ในขณะที่คะแนนตัวเองยังมาไม่หมด
ใช่ไหมครับมันก็เลยออกมาที่หกสิบหก
แต่พอคะแนนมันมาหมดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไอ้ตัวนี้มันก็ต้องเพิ่มขึ้นก็ถูกแล้ว
คือคือถ้าเกิดคิดแบบไม่ไม่อะไรมากนะ
แล้วก็ อะไรมากสิเขาอะไรกันมากนะคะ
เข้าใจแต่ว่าหมายถึงตอบความรู้สึกว่ามันไม่น่าจะต่ำ
อาจารย์แต่สมมุติว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ประกาศมาเป็นตัวเลขที่ชัดเจน
สมมุติไม่มีข้อกังขา ถือว่าต่ำไหม เจ็ดสิบสี่ใน

แต่ว่าถือว่าสูงถ้าเทียบกับสถิติเดิม
เพราะว่าก็เท่ากับปีห้าศูนย์
แล้วก็ต่ำกว่าปี ห้าสี่ นิดเดียวเปอร์เซ็นต์กว่า
อาจารย์ขอสุดท้ายค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ารองกฤษให้นะคะคุณผู้ชม
น่ารักมากให้นะคะเราไม่ได้นัดท่านล่วงหน้าด้วยเพิ่งโทรไปเมื่อสักครู่
อาจารย์สติธรคะในในส่วนของ คะแนนทั้งหมดเนี่ยนะคะ
เสร็จแล้วพอนับออกมาร้อยเปอร์เซ็นต์มันมีข้อกังขาหลายจุดมีข้อกังขาหลายจุด
ทีนี้การนำมาใช้ไม่ทราบครับแต่เมื่อวานี้มันมันมี
ช่วงท้ายรายการที่เราคุยกันแล้วบอกว่าสองจังหวัดสุดท้าย
มาถึงช้า มาถึงวันวันพุธก่อนแถลงใช่ไหมคะ
คือคำว่ามาถึงหมายถึงตัวกระดาษยืนยัน
คำถามคืออาจารย์ถ้าเราเทียบกับการเลือกตั้งครั้งที่มันผ่านมา
ถ้าไปอ่านสถิติคือมันไม่ยาวอย่างนี้นะครับ
แล้วตอนนี้เราก็พยายามจะโปรโมทว่าเรารวดเร็วเทคโนโลยีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกมันก็เลยยิ่งผิดไปจากความคาดหวังผู้คน
เพราะสมัยก่อนเราคืนคืนวันเลือกตั้งลงคะแนนเสร็จเนี่ยเราพอรู้
สมัยก่อนเนี่ยไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันอะไรเนี่ย
ใช้โทรศัพท์มือถือรายงานผลคะแนนกันเนี่ยมัน ก็พอเห็นภาพ นะครับ อ่า อ่า
แล้วส่วนตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการกับตัวเลขที่กรกตประกาศมันจะต่างกันบ้าง
แล้วก็ยังรู้สึกว่าโอเคมันเรื่องปกติมันรับได้
แต่พอไอ้วันอาทิตย์เนี่ยมันถูกทำให้คลุมคลุมเคลือเคลือ
ทำไมต้องกักไว้ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเอาจริงก็ปล่อยคะแนนได้ไม่ถึงตามที่บอก
ต่ำกว่าที่บอกอีกอย่างนี้นะครับ
แล้วตัวเลขบางอย่างมันก็สวนทางกับความรู้สึกเรา
พอมันเปิดออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ยิ่งตั้งคำถามกับมันเยอะแยะมากมาย

มีทางเดียวที่กรกตจะพิสูจน์ได้พิสูจน์ความโปร่งใสในการทำงานนะ
ต้องเอาคะแนนแต่ละหน่วยมาเปิดเผยครับ

คุณผู้ชมคะเวลาเราพูดถึงคะแนนรวมนี่คือส่วนกลางทั้งประเทศนะคะ

เขตแต่อย่าลืมว่าในเขตมันหน่วยเพียบเลย

และคนสมัครแต่ละพักเนี่ยที่เขาต้องการได้
คือหน่วยตั้งแต่ระดับหน่วยเลย
คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ารองกฤษน่ารักมาก
เดี๋ยวเราคุยกับท่านอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคุยกับรองกฤษเอื้อวงนะคะ
รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งรองกฤษสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
ค่ะท่านขอบพระคุณมากเลยค่ะเราไม่ได้นัดกันล่วงหน้า
เราโทรไประหว่างรายการแล้วที่ท่านให้วันนี้ด้วยนะคะ

ค่ะท่านรองค่ะดิฉันค้างคาสองเรื่องอยู่เมื่อวานนิดหน่อยเองนะคะ
เรื่องแรกคือเรื่องจำนวนผู้มีสิทธิ์นะคะ
จริงแล้วสื่อมวลชนในค่ายอื่นเนี่ยนะคะ
ช่วยกันไปรื้อไปค้นมาจริงก็มีการเปลี่ยนตัวเลขอยู่หลายครั้ง
แต่เอาล่ะดิฉันยืนตามคำถามเมื่อวานนี้คือวันที่
ที่ท่านประธานกรกตแถลงจำนวนผู้มีสิทธิ์นะคะ
แล้วก็ตัวเลขที่กรกตใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นเว็บกรกต.
ที่มันห่างกันอยู่ประมาณสามหมื่นเศษนะคะ
อันนี้คำอธิบายตกลงคืออะไรคะท่าน
ครับวันนี้ผมไปค้นหาคำอธิบายมาแล้วนะครับ
ว่าตัวเลขที่ท่านประธานแถลงเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

ในวันที่ยี่สิบสามเนี่ยเป็นวันรับอุปกรณ์การเลือกตั้งเนี่ยนะครับ
เราก็มีเราก็มีการซ้อม ทดสอบระบบสแกนและปิดไปก่อน
แล้วเราก็ให้เขารายงานนะครับข้อมูลที่ที่รายงานก็จะ
ข้อมูลของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยเป็นหนึ่งในข้อมูลที่เราให้เข้าไปนะครับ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

เพราะฉะนั้น ตัวตัวเลขที่เราจะใช้คือตัวเลขที่กกตแถลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะคือวันที่
ยี่สิบแปด ใช่ครับ ค่ะ วันที่ยี่สิบแปดครับใช่ครับ
ท่านรองค่ะเดี๋ยวทางทีมงานขออนุญาตลองวางสายท่านเพราะว่าสัญญาณตะกูตะกักนิดหน่อยนะคะ
แล้วเดี๋ยววางปุ๊บเราโทรกลับปั๊บเลยนะคะขออนุญาตท่านตอนนี้วางสายก่อนนะคะเดี๋ยวเราโทรกลับค่ะ
คุณผู้ชมคะคือคำอธิบายของท่านรองก็คือว่าจะบอกว่าการรายงานผ่าน Rapid Report นะคะจากเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยนะคะเป็นตัวเลขรวม
ซึ่งถ้ามาไม่ครบก็ทำให้ไม่ครบเดี๋ยวฉันฟังตะกูตะกักนะคะเดี๋ยวถามท่านอีกทีอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์ฟังออกอย่างนั้นใช่ไหม
คือเป็นตัวเลขรวมที่มีการรายงานจากแต่ละหน่วยแต่ละเขตเข้ามาผ่านระบบใช่ไหมครับทีนี้มันก็เลยเป็นตัวเลขที่อาจจะพอรายงานเข้ามาแล้วมันอาจจะพูดเลขผิดหรืออะไรแบบนี้มันอาจจะทำให้คาดเคลื่อนนะครับแต่ตัวเลขที่แถลงเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเมื่อวันก่อนเนี่ยก็คือน่าจะเป็นตัวเลขที่นิ่งจากส่วนกลาง
เพราะฉะนั้นอาจารย์คนที่จะทำ คนที่ทำตัวเลขผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยก็คือกกต จะไม่ใช่หน่วยงานไหนที่จะรู้กว่ากกตแล้วถูกไหมคะ อ่า ใช่ครับไม่ใช่
สำนักทะเบียนราษฎร์กกตต้องไปขอขอข้อมูลจากสำนักทะเบียนราษฎร์มาก่อน อ๋อ
แต่คนที่จะรับรองว่าเนี่ยเท่านี้ในการเลือกตั้งรอบนี้ครั้งนี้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
แล้วเราให้เขารายงานจำนวนผู้มีสิทธิ์ด้วย
ค่ะ ท่านค่ะ มันไม่ครบทุกหน่วย

ตัวเลขที่แท้จริงคือวันที่ยี่สิบแปด

จริงแล้วตัวเลขต้องยืนตาม

ตั้งแต่ตอนก่อนเลือกตั้ง
ถูกไหมคะ ใช่ครับ
คือตัวเลขตัวเลขจำนวนผู้มีสิทธิ์เนี่ยมันก็จะเป็นตัวเลขที่เราทำบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เนี่ยนะครับ ค่ะ
เข้าใจว่าจริงวันนั้นเนี่ยไม่ควรใช้ตัวเลขจาก Rapid Report ถูกไหมคะ
จริงถ้าเกิดว่ารายงานครบทุกหน่วยเนี่ยตัวเลขตรงกันครับ
ค่ะใช่แต่ดิฉันกำลังจะหมายความว่าคือการที่ท่านอิทธิพรท่านใช้ตัวเลขที่ผ่านแอปพลิเคชันที่ว่านี้เนี่ย

เพราะว่าตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่แข็งตัวแล้วเรียบร้อย
ไม่ว่าจะใช้ การแถลงข่าวใดผ่านท่านใดก็แล้ว
แต่ต้องเป็นตัวเลขเดียวกันอย่างที่กรกตแถลงร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะ

ใครเป็นคนเตรียมข้อมูลให้กับประธานในการในการแถลงคืนนั้นคะท่าน

เรียนอย่างนี้ว่าจริงที่ท่านประธานท่านมาแถลงเนี่ย

ก็บนพื้นฐานของของจำนวนข้อมูลประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของของจำนวนหน่วยนะครับ
ไม่ใช่จำนวนผู้มีสิทธิ์หรือผู้มาใช้สิทธิ์นะครับ
ซึ่งถามว่าตัวนี้มันก็แถลงได้
แต่ว่าท่านก็เป็นคนพูดแล้วว่า
ข้อมูลตัวนี้เป็นข้อมูลที่ไม่ใช่เป็นข้อมูลเต็มร้อยนะครับ
ข้อมูลทุกส่วนเนี่ยเป็นข้อมูลที่ไม่ได้เต็มร้อย เข้าใจ

ดิฉันแค่ลองตั้งข้อสังเกตเฉยนะคะ
ว่าจริงแล้วการใช้ตัวเลขผู้มีสิทธิ์มันต้องไม่ดิ้น
คือวันนั้นมันเหมือนเป็นตัวเลขที่ปล่อยให้ดิ้นตามแอปพลิเคชันไงคะ
จริงมันต้องไม่ดิ้นเรียนเข้าใจถูกไหมคะ

ค่ะท่านรองค่ะที่ฉันถามเพิ่มเติม
ตกลงว่าสองจังหวัดที่ท่านรองบอกดิฉัน
ที่ส่งเอกสารยืนยันคะแนนอย่างเป็นทางการเข้ามา
ถึงวันพุธก่อนแถลงวันพระรหัส
กรุงเทพและอีกจังหวัดหนึ่งคือ

ค่ะซึ่ง เรียนเข้าใจนะคะว่า

กรณีคะแนนที่เข้ามา
อย่างเป็นทางการร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงกรกตกลาง

ส่วนชั้นที่สองเนี่ยก็คือต้องตรวจสอบ
เอกสารที่เป็นกระดาษว่าตรงกันไหม

กรุงเทพไม่ควรจะเป็นจังหวัดที่ควรจะเข้ามาช้า

ในวันที่เทคโนโลยียังไม่มาถึงขนาดนี้มัน
มันไม่นานอย่างนี้นะคะ เราจะไปคิดว่า

กรุงเทพเนี่ยเป็นจังหวัดที่ใกล้
หรือว่าอยู่ในศูนย์กลางของเมืองหลวงก็ตามเนี่ย
ตรงนี้อาจจะคิดไม่ค่อยถูกทีเดียวนัก

กรุงเทพมี สามสิบ เขตนะครับ
แล้วแต่ละเขตนี้มีผู้มีสิทธิ์จำนวนมาก
การรายงานมีหน่วยเลือกตั้งจำนวนมาก

ดังนั้นผลคะแนนต่างเนี่ยมันก็ต้องมีการตรวจสอบ
ต้องมีการดูกันอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ
มันก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่กรุงเทพเนี่ย

ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยก็จะมาเป็นช่วงสุดท้าย

แต่คะแนนที่มาก่อนกระดาษนะคะ
คะแนนที่นับร้อยเปอร์เซ็นต์เข้ามาวันไหนคะ
เอาคะแนนอย่างเป็น ความสะดวก

ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่มีข้อมูลว่า
เขาป้อนข้อมูลเข้ามาในระบบนี้เข้ามาเมื่อไหร่ นะครับ ค่ะ

อย่างที่บอกก็คือมาก่อนวันที่จะมีการแถลงวันหนึ่ง

คนที่เขาอยากจะตรวจสอบคะแนน

เขาสามารถที่จะไปขอได้ใช่ไหมคะ
ไปขอได้ครับขอได้ที่สำนักงานกรกตจังหวัด

และไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธใช่ไหมคะ

ขอคัดสำเนานะครับในเรื่องของคะแนนของ แต่ละหน่วยเนี่ยนะครับ ค่ะค่ะโดย
โดยที่คนที่จะขอได้ต้องเป็นผู้สมัครเท่านั้น
หรือประชาชนหน่วยงานองค์กรตรวจสอบขอได้หมดคะ
ก็จริงเนี่ยก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ

และเจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธทุกกรณีถูกไหมคะ
ไม่มีสิทธิปฏิเสธที่จะไม่ให้ทุกกรณีถูกไหมคะ

เราเคยมีหนังสือสั่งการไปด้วยซ้ำนะครับว่า

แต่ว่าการขอคัดสำเนาเนี่ยถ้าเกิดมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น

เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะท่านรองค่ะดิฉันยังติดอีกเรื่องหนึ่ง

ค่ะ หมดเวลาค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ